และนี่คือสดจริงถึงตัวนะครับ เรียกว่า เก้านาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนี้เรียกว่าตอนนี้ฮะเราจะตามติดชีวิตของเซเลบนะฮะที่กำลังเป็นกระแส
หรือเป็นคนที่คนไทยทั้งประเทศอยากรู้ครับว่าชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาอีกแล้วครับไม่รู้ เรียกว่าเป็นผู้ชายที่เป็นตัวอย่างจริง ๆ นะครับทำอีกแล้ว ค่ะ
สู้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะนะฮะฟาร์ม เป็ดฟาร์มไก่ฟาร์มหมูน้ำข้าวกล้อง น้ำ ค่ะ
ทุกอย่างนะฮะ เจ๊งมาตลอด
เจ๊งมาตลอดแต่แกเหมือนไปอ่านปรัชญาอะไรสักอย่างนะ
ว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องล้มเหลวมา ก่อนอืม
แกก็ล้มมาตลอด เลยนะ แล้ว สุดท้าย เดี๋ยว เชื่อว่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง นี่ก็ ล้มเยอะไปหรือ เปล่าพี่ ลุกเลย
ที่ประสบความสำเร็จเป็นร้อยเป็นพันล้าน แน่นอน ค่ะ
นี่ฮะขนมเปี๊ยะนี่อยากจะบอกเลยนะฮะของป่าเทพของเรานั่นเองนะครับค่ะ
ตอนนี้เอ่ออยากจะรู้เหมือนกันว่า เขาบอกว่า เอ๊ะทำปอเปี๊ยะเนี่ยจะเจ๊งอีกไหม

เมื่อวานไปกินอาหารเวียดนาม เออเลยปอเปี๊ยะเยอะไปหน่อย อ๋อ

ป่าเทพนะครับก็ยังทำอีก
แต่คราวนี้ฮะแกลงมือฮะดูแลทำด้วยตัวเองตลอดเลยนะฮะที่โรงงานของเขานะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยส่งทีมสดจริงถึงตัวของเรานะฮะ
ไปที่โรงงานประเทศกันเลยดีกว่านะ
ตอนนี้ฮะเก้าโมงสามสิบหกนาทีไปดูกันว่าป่าเทพกำลังทำอะไรอยู่

หรือว่าเดี๋ยวมีอีกหลายคำถามนะต้องถามแกสดๆ
เลยนะฮะ อะพร้อมแล้วนะครับ ไปเลย ฮัลโหล ค่ะ
พี่เปิ้ ลสวัสดีพี่ เปิ้ล พี่ใบตอง พี่เชอรี่ครับ น้องนัทครับ สวัสดีครับ น้องนัทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่
ตอนนี้เธออยู่ที่ที่ที่
ที่หน้าโรงงานป่า เทพศาลายาเรียบร้อยแล้วครับ โรงงาน ประเทศแล้ว ใช่ไหม
โอเค กางร่มเลยนะฝนตกเลยนะ อ่า
ฝนตกทุกวัน เมื่อวานก็ตก
กางร่มไว้ดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทยป่วย นะ โอเค ถึง เออ
ตัวถึงตัวไปเอาป่าเทพอยู่ยัง ป่าเทพ
มาแล้วแต่ว่าแกพักผ่อนน้อยมาก
เมื่อคืนแกเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตอารมณ์ไม่รู้อารมณ์ยังไงพี่เปิ้ลไม่รู้จะโอเคไหม
เอาแล้วไงเอาแล้วไงพี่ชายเราบุกลุยลุย
เอานะพี่ งั้นพี่เปิ้ลพี่ตองพี่เชอรี่รอแป๊บหนึ่งนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย

แล้วก็เขาลงทุนขนาดไหนนะฮะ

ยี่สิบสามสิบคน เมื่อคืนเห็นว่าไม่ได้นอนเลยฮะ

เท่านี้นะ ครับเฮ้ยเดี๋ยวดิ

เอาจริงหรือไม่จริงกับเรื่องของการเอาของฉันอีกอะ
แกก็ไม่คงจะ ไม่รู้เรื่องการเอา ของ ฉันยังไง เออพี่ หนูว่าเรายกทีมกลับก่อนดีไหมอะ เขาดู ไม่อยากจะ คุยกับ เราเท่าไหร่ อารมณ์ ป๋า ไม่ดีป๋า ตอนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าตอนนี้เริ่มสะสมเริ่มเริ่ม สับสนมากนะอะไร มึงเอา มึงเอา มึงเอาโคโยตี้อะไรมา
คุยลั่นอยู่ข้างมึงอะอะไรใคร มึงเอาโคโยตี้อะไรมา อะไรอะไรนะ

สาวสวยป๋า แซ่บมาก สาวสวย สวยจริงหรือเปล่า พิธีกรสาวสวยป๋า โคโยตี้อะไรนะโอ้โหป๋า

ทำให้เขาไง เออ สอง กล่อง รวย ตาย เลยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอน ตอนตอนนี้เริ่มสะสมอันไหนหัวป๋าอันไหนปอเปี๊ยะแน่เนี่ย เริ่ม อันไหนขนมเปี๊ยะแน่เนี่ยเริ่มงงไปหมดแล้ว เนี่ยขนม เปี๊ยะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เนี่ยว่าคว้างหัวพ่อมึงด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเข้าเรื่องถามหน่อยถามหน่อย

คนงานเยอะมากเลยนะฮะยี่สิบสามสิบ

ทีนี้พนักงานของเราที่นี่ก็เขาว่า

พ้นจากการคัดเลือกเข้าทำงานหมดแล้ว

กูนี่แหละเออ ป๋าขายดีไหมขายดีไหมฮะขายดีไหม ขายดีไหม

ขอโทษครับ อันนี้รายการสดนะฮะป๋า

มีฝอยทองไข่เค็ม ค่ะ ป๋าเข้าประเด็นนิดนึง
เขาบอกว่าปอเปี๊ยะของป๋าเนี่ย
ออกมาแล้วมันมีสูตรเด็ดแล้วมันก็อร่อยกว่าคนอื่น
โอ้ย มันไม่ มันไม่ จริงหรอกเธอใช่ไหม โดนไหม

ฉันตลาดฉันก็ไปดูว่าของปลอมมายังไง

สิบห้าสิบปีแล้วจะไปสู้เขาได้ไง

บ้านุ่ม ชิมแล้ว เอาอย่างนี้ อ่าเปิ้ลคล้ายๆว่าของทุกอย่างเนี่ยนะ

ฉันจะทำทำไมคนอื่นเขาทำเหมือนอร่อยอยู่แล้ว
แต่นี่ของฉันเนี่ยทำไม่อร่อยก็จริงแต่ว่าฉันมีกรอบเว้ย
ซึ่งขนมเปี๊ยะมันนุ่มแต่ของฉันขนมเปี๊ยะแข็ง
ทำไมมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมล่ะเออ
แล้วมีไส้อย่างนี้ รสชาติอย่างนี้นี่คือ ของฉันไง ป๋า
แต่อร่อยค่ะชิมแล้ว

ดิ ไม่อร่อยค่ะพี่เปิ้ลบอก เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยต่อยให้ ป๋า
เวลาเราจะพูดออกสื่ออะไรเราต้องพูดในสิ่งดีๆ
ดิ จะไปพูดทำไมว่ามันแข็งมันไม่อร่อยเนี่ย
ไอ้เมื่อเช้าชิมเนี่ยอร่อยจริงๆนะ

ก็เหมือนกันไม่ค่อยได้ผลหรอกมนุษย์เรา

เอา ตั้งใจ ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วเขาแล้วเขาจะไม่ ต้องมาติ

เขาจะเออเฮ้ยมันก็พูดตรงกันอย่างที่มันพูด

หยุดพูดก่อนหยุดพูด จะถามว่าอันนี้เนี่ยคิดว่าจะจะจะ

เพราะว่ากูหนักไปทางจะไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ก็คือตอนนี้พูดตรงว่ามันก็ขาดทุนอยู่ทุกเดือนแหละ
ผมบอกให้อันนี้ไม่ขาดทุนแน่นอน
และจะ ช่วยกัน ชิมช่วยกันกิน เออดี ดีดี
ช่วยกันซื้อมาตุน เอา มาตุนไว้ที่บ้าน มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลย
ไม่ต้องมาตุนมากมายเพราะว่าตุนหลายวันเดี๋ยวมันเสีย

จะฟังไหม จะฟังไหม นี่ จะอวยพรแล้วนะ ป๋าขอให้ธุรกิจของป๋า อันนี้นะฮะ รวยเป็นร้อยล้านนะ อะไร ฟังอะไรเออ เออ
จะมาอวยพรให้ฉันได้อะ อวยพรให้มึงก่อนเปิ้ลว่า
ขอให้มึงมี รายการที่ประจำแน่นอนนะอะไรอย่างเงี้ย เอานะ เอาละแค่
ไม่ใช่ประจำตามสายเคเบิลทีวีอะไรพวกนี้

จะรอ ดูความเจริญรุ่งเรืองขมึงอวยพรให้ตัวมึงก่อน ตัว
มึงจะต้องเป็นแบบเออของไทยรัฐเขาอะไรอย่างเงี้ยเออหายมึงอะไร
หยิบโทรศัพท์ออกมาจากมือ ตามซอกอะไร

เออขอบใจ ขอบใจ เปิ้ลเปิ้ลขอบใจแล้วก็ แล้วก็โคโย ตี้สองคนนั้นด้วย ฮะ นัดดึงกลับขอบคุณค่ะ ขอบคุณ พี่กล่องนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าโอ้โห นัด เฮ้ยเอา โทรศัพท์ มา พอพิธีกรค่ะไม่ใช่โค โย ตี้ ขอบคุณฮะ อะไร เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งแล้วนะ ขนม เปี๊ยะเออขนมเปี๊ยะโอ้ย ค่ะ ปอเปี๊ยะนะฮะไอ้ขนมขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะฮะ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะครับ นี่นะฮะของ พี่ชายเราเองนะฮะช่วยกันอุดหนุนนะครับแล้วค่ะ อืม
ก็อยากจะบอกนะครับอย่างน้อยนะครับนี่คือ คนที่เรียกว่าเป็นตัวอย่างนะฮะในเรื่องของความ

ใครอีก อืม ค่ะ

วางมือถือประเทศไม่วางเลย ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไป
ขนมเปี๊ยะแป๊บหนึ่ง ขโมยดึงมือถือออกจากประเทศ